หลังจากนี้ประเทศไทยของเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัวปลายสัปดาห์นี้ค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะหลายพื้นที่ก็สัมผัสได้ถึงลมเย็นนะคะแล้วก็หมอกจาง
ซึ่งลักษณะแบบนี้นะคะถือเป็นสัญญาณค่ะเปลี่ยนฤดูจากฤดูฝนไปสู่ฤดูหนาวค่ะ
ในขณะที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนนะคะ
หลายคนบอกว่าโอ้โหสัมผัสลมหนาวมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้นะคะกำลังก้าวเข้าสู่ฤดูมรสุมค่ะ
ส่วนในฤดูหนาวแบบนี้นะคะในช่วงกลางวันท้องฟ้าจะเปิดค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นก็จะมีแสงแดดอุ่นนะคะแล้วก็มีลมเย็นมาพัดปะทะค่ะ
หลังจากนี้เตรียมเสื้อกันหนาวกันให้พร้อมค่ะ
คุณผู้ชมค่ะที่ประเทศเวียดนามยังคงต้องเผชิญกับฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะ
จนดินเนี่ยอุ้มน้ำไม่ไหวคุณผู้ชมถล่มลงมานะคะ
ทับค่ายทหารที่ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาค่ะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยมีผู้เสียชีวิตแล้วถึงสิบเอ็ดศพค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ